ส่วนพี่แท็กซี่บอกว่ากระทบมากเหลือเกิน
ตอนนี้ขับได้เหลือวันละสองร้อยสามร้อยบาททำไงดีอะ
ไปรับทุเรียนมาขายครับเออนะฮะตอนนี้โอ้ขายดี
เพราะว่าเขามีการรับรองคุณภาพของเนื้อทุเรียนด้วยปุ้ยสนใจไหม
อยากทานเลย อ่านี่แหละครับพี่ปรีชาเจนหนองแวงอายุหกสิบหกปีกับนายวัฒนาเปรมมิตรอายุหกสิบสองปี
หาเงินไม่ได้ก็เลยปรึกษากันเฮ้ยเพื่อนเอาไงดีเรานะ
ไปรับทุเรียนจากญาติที่มีสวนทุเรียนอยู่ที่จันทบุรีมาขายครับ
เริ่มแรกก็ขับแท็กซี่นะฮะไปเอาทุเรียนแต่เอาแท็กซี่ไปมันบรรทุกได้น้อยนะ
ตอนหลังก็เอาล่ะลงทุนดีกว่าจ้างรถกระบะไปเอามาทีละหนึ่งหมื่นกิโลกรัม
พอหมดก็ไปเอาใหม่ครับแล้วไปจอดขายแถวไหนนี่ แถวราชพฤกษ์บางใหญ่บางบัวทอง แถวไหนอะ
ไซน้อยก๊อฟแวะไปดูหน่อย

นอกจากนี้เนี่ยยังรับออเดอร์ส่งตามบ้านลูกค้าด้วย

หลังจากลูกค้าเนี่ยเอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์

ขายได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม
ลูกเล็กเนี่ยขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท

บาท นางมณีวันเมฆเลื่อนคนนี้โอ้โหกลายเป็นจะกลายเป็นลูกค้าประจำแล้ว
ลูกค้าที่สั่งซื้อทุเรียนเนี่ยเล่าบอกว่าซื้อมาครั้งหนึ่งห้าลูกโอ้อร่อย
ทั้งหวานทั้งมันครั้งนี้สั่งมาอีกหกลูกสิบเอ็ดลูกแล้วนะเอ้ยปุ้ยทำหน้า
ทั้งหวานทั้งมันชอบตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่า พี่มณีวันเขาบอกว่าทุเรียนของลุงปรีชาเนี่ยนะ
หวานมันอย่างที่บอกแล้วเขาประกันด้วยประกันเนื้อถ้าไม่ดีรับคืนนี่ถ้าไม่ดีรับคืน
ใครที่สนใจนะครับอยู่แถวนั้นอยากจะสั่งทุเรียนกับคุณลุงทั้งสองคน
ปกติท่านก็จะจอดขายอยู่ที่หน้าเทศบาลบางพลับถนนราชพฤกษ์นะครับ
ใกล้พระรามพระรามสี่สะพานพระรามสี่เป็นประจำนะครับ
ส่วนใครจะโทรสั่งนะหรือแท็กซี่ก็จะขับไปส่งให้
เบอร์ปรากฏอยู่บนหน้าจอช่วยกันครับ ค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วคุณผู้ชมคุณปุ้ยเขาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายภาพ
คุณลุงไว้เรียบร้อยแล้วถ่ายเบอร์ถ่ายเบอร์
พี่เบิร์ตบอกว่าทั้งหวานทั้งมัน แล้วก็การันตี
เออชอบตรงการันตี นี่ไงพี่มณีวันแกซื้อสองรอบสิบเอ็ดลูกนะ
แสดงว่าต้องไม่ธรรมดา แสดงว่าอร่อยจริงนะคะ